เวลาที่เราจะขึ้นรถเมย์รถปอบางทีแผนที่ที่ดีที่สุดเนี่ย
คือกระเป๋านะกระเป๋าจะเป็นคนคอยบอกเส้นทาง
เดี๋ยวจะให้ดูเหตุการณ์นี้ผู้หญิงคนนี้ขึ้นรถปอจากตรงนี้
อนุสวรีอนุสวรีตรงพญาไทเนี่ยนะ
เขาจะไปปลายทางก็คือจะไปศึกษาพันธุ์
ทีนี้พอบอกปลายทางเสร็จปั๊บกระเป๋ารถเมย์หวังดี
เอ่อคุณผู้โดยสารคะศึกษาพันธ์ปิดไปแล้วค่ะ
อะพอบอกแบบนี้ปั๊บ ผู้หญิงผู้โดยสารคนนี้ อ่า
ทำแบบนี้ลองดูค่ะ เราจะไปงานบุญเราอะ
ยืนขวางบันไดยืนขวางประตูอยู่แบบนั้น

ถ้าคุณผู้ชมเป็นกระเป๋ารถเมย์
คุณผู้ชมจะทำยังไงกับผู้โดยสารแบบนี้
มาเลยค่ะพิมพ์ข้อความมาบอกกันเลยค่ะ

หาข้อมูลศึกษาพันธ์ปิดจริงหรือเปล่าเหรอ

รอไปสิรอจนกว่าคุณพี่ผู้หญิงคนนี้จะหาข้อมูลเสร็จ

นอกจากจิตแข็งแล้วหูหูยังต้องอะไร
ต้องทวนลมด้วยต้องไม่ได้ยินเสียงด่าเสียงบ่นของใครเลย
เมื่อกี้มีคนบอกใช่ไหมบอกเอาก็ลงไปหาข้างล่างสิ
หมายถึงไปถ้าจะยืนกดยืนหาข้อมูลลงจากรถมาก่อน
ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าศึกษาพันธ์หาข้อมูลเจอว่ายังเปิดอยู่
แล้วต้องรอรถอีกนานก็อยู่บนรถคันนี้นั่นแหละ
ขวางตรงประตูอยู่แบบนี้นี่แหละค่ะ เออพอฟังแบบนี้เอาจริงๆนะบางคนบอกว่าโอ้ ข่าวนี้มันตลกร้ายว่ะ
หัวจะปวดเหลือเกินค่ะซึ่งท้ายที่สุดเนี่ยเธอก็รออยู่ตรงนี้นะ
เอามาโพสต์ไว้นะแล้วก็บอกว่าเออเหตุการณ์แบบนี้มันก็มีด้วย
แบบที่น้ำแข็งเล่าเลยค่ะคุณผู้ชมจากอนุสาวรีย์อ่าวจะไปศึกษาพันธ์ราชดำเนินแหมสุดท้ายนะอยากรู้ไหมว่ามันจบยังไง น้ำแข็งก็อยากรู้เหมือนกันพี่เบิร์ตคือ เขาไม่ได้บอกรายละเอียด เออจบยังไงอยากรู้ อ่า
ไงว่ามันจบลงยังไงแต่ส่วนใหญ่เขาก็ตำหนิการกระทำของผู้หญิงคนนี้นั่นแหละ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเลยเยอะเลยให้กำลังใจพนักงาน
ทั้งคนขับทั้งกระเป๋าบอกว่าโอ้โหแต่ละวันนะเจอลูกค้าเจอผู้โดยสาร
แบบแปลกต้องรับมืออันนี้ก็เป็นหนึ่งในเคส

อย่าบอกนะว่าเวลานี้พี่เขายังยืนขวางประตูอยู่
มีอะไรแปลกให้เราอ่านทุกวัน ใช่ค่ะ